วันนี้ผมพาลงใต้ไปเกาะกระแสการเมืองกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์ครับวันนี้ลงใต้ลงใต้ไม่พอครับ
วันนี้เธอพูดฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องชาวใต้นะ
เธอบอกว่านุ้ยตั้งใจจริงนุ้ยก็เรียกแทนตัวเอง
นุ้ยตั้งใจจริงอย่าทิ้งนุ้ยนะแล้วนุ้ยเป็นสะพ้ายนคร
ก็เลยอยากจะฝากเนื้อฝากตัวแล้วบางช่วงบางตอนนะครับ
อีกหนึ่งคนที่ขึ้นบนเวทีคือคุณเต้นนัทธวุฒิเนี่ยบอกว่า
คุณอุ้งอิ๊งจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายก
พอพูดมาแบบนี้กระแสฮือฮามาทันทีประกาศอย่าง

ย้อนไปดูตอนที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาพูดบนเวทีปราศัยวันนี้หน่อยที่ภาคใต้ครับ
น้องไว้เล็กน้อยนะคะ อย่าไปฟังคนขี้ฮก อย่าฟังคนขี้ฮก ได้หรือเปล่า คู่แข่งเราอะขี้ฮกเก่งจัง
ไว้ในอ้อมใจได้ไหมคะ นุ้ยตั้งใจจริงหู อย่าทุ่มหนุ่ยนะ
มาก็คือนุ้ยตั้งใจจริงนะอย่าทิ้งนุ้ยนะ
อย่าทุ่มก็คืออย่าทิ้งเนี่ยนะฮะ

ก็เลยบอกว่าเธอเป็นสะพ้ายของนครศรี

วัตกรรมพักเพื่อไทยลงพื้นที่นครศรีธรรมราช
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอนครศรีธรรมราชของพัก
โลแกนคือครอบครัวเพื่อไทยแหลงจริง
ทำได้คนใต้ร้อยแรง

การลงพื้นที่ภาคใต้ในครั้งนี้ที่นครศรีธรรมราช
เป็นครั้งแรกของคุณอุ้งอิ๊งนะฮะ

นี่คือบรรยากาศที่บริเวณวัดพระบรมธาตุ

ก็ไปกราบสักการะองค์พระบรมธาตุ
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
แล้วนอกจากนี้เจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร

หลังจากที่ถวายผ้าห่มองค์พระธาตุ
บอกว่าถ้าเป็นใหญ่เป็นโตอย่าลืมทำคุณให้กับแผ่นดิน
นี่คือจังหวะที่ได้มีการพูดคุยกันเนี่ยนะฮะ
บรรยากาศที่วัดครับประชาชนที่เขามาทำบุญเนี่ย
พอรู้ว่าคุณอุ้งอิ๊งมาก็นี่ฮะเข้ามาทักทาย
บางคนบอกว่าโอ๊ยเพิ่งเคยเห็นตัวจริง
แล้วหลายคนก็ส่งกำลังใจให้เพราะว่าอะไร

ก็เป็นห่วงนะฮะแต่เธอบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรค
แล้วก็ขอให้เธอเปิดหน้ากากอยากเห็นหน้าชัดๆด้วย นี่นะฮะอ่าอ่าอ่า
ในขณะที่คุณเต้นัทธวุฒิครับผู้ชายเสื้อแดงข้างๆ
คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อผอครอบครัวเพื่อไทย
ประกาศบนเวทีปราศัยบอกวันนี้
แคนดิเดตนายกของพักคือคุณแพทองทาน
ก็คือคุณอุ้งอิ๊งแน่นอน
แต่จะมีอีกนะขออุบเอาไว้ก่อน
ปรากฏว่าหลังจากที่พอพูดแบบนี้บนเวที
นักข่าวก็คือฮาคนก็ตื่นเต้นตกใจครับ

แล้วก็ยืนยันว่าพักยังหาคนที่เหมาะสมที่สุดอยู่
แล้วถ้ายังหาบุคคลที่เหมาะสมกว่าตัวเองไม่ได้

แต่ตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการสัญหานะ
อ้าวนี่คือบรรยากาศล่าสุดฮะ
นครศรีครั้งแรกของคุณอุ้งอิง ก็เห็นความ ฉะฉาน
แล้วก็การคล่องแคล่วในการพูดปลาใสนี่

แต่ก็ดูแล้วก็เหมือนกับมันก็ไม่ได้ดูแบบเหนือความคาดหมาย
เพราะจริงตั้งแต่ต้นทุกคนก็คาดการณ์แบบนี้นะคะ
ติดตามกันต่อการเมืองไทยจะร้อนแรงขึ้นเรื่อย